มีหนุ่มสาวคู่นึงเขาได้โพสต์เรื่องราวที่เขาไปเจอมาเนี่ย
เพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ในการเตือนกันด้วย
นี่เป็นสลิปที่เขาโอนเงินให้กับแท็กซี่ หนึ่งพัน บาท

ถ้าเกิดว่าพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันนี้บอกว่า
โอ๊ยผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้เลยก็บอกเราได้นะครับ
จะได้ชี้แจงแล้วก็จะได้ฟังกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
แฉเรื่องราวการโกงค่าบริการแท็กซี่
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นหนุ่มสาวสองคนนะครับ
เขาบอกว่ากำลังจะเดินทางจากหมอชิด
จะไปฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
ตอนนั้นเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่ามันไกลขนาดไหน

เพราะเพิ่งมาจากต่างจังหวัดเพิ่งมาอยู่กรุงเทพได้ไม่นาน

โชเฟอร์ไม่กดมิเตอร์นะ
บอกว่าโอ๊ยน้องรถตู้หมดตอนนี้มีแต่แท็กซี่นี่แหละ

เจ็ดร้อยหกสิบ บาท
จากหมอชิดเนี่ยไปฟิลเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ
แท็กซี่เขาเรียกเจ็ดร้อยหกสิบบาท
ท่านที่ใช้เส้นทางนี้ประจำลองบอกเราหน่อย

ไม่มีทางถึงเจ็ดร้อยกว่าบาทแน่นอน

คือชายหญิงคู่นี้บอกว่าฝ่ายผู้ชายก็เป็นคนโพสต์นะ
บอกว่าตอนนั้นแฟนผมเนี่ยก็คือเหมือนกับกลัวมาก
กลัวจนสั่นอะเพราะว่าคนขับก็มีท่าทีแบบดุคมคู
ตัดสินใจเอาเจ็ดร้อยหกสิบก็เจ็ดร้อยหกสิบก็โอนเงินไปพันหนึ่ง
คือชาวเน็ตเขาก็บอกว่าเอาทำไมคุณไม่โอนเจ็ดร้อยหกสิบอะ
เขาบอกตอนนั้นแฟนเขากลัวมาก สั่นไปหมด กดเลขผิด
กดเลขผิดก็เลยโอนไปพันหนึ่งแล้วแท็กซี่เนี่ยทอนมาสองร้อยสี่สิบ
หลังจากนั้นก็ลงรถคำถามคือเอามาโพสต์ทำไม
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ต้องการจะเอาล่งเอาเรื่องหรือทำอะไรให้ชาวแท็กซี่ทั้งหลายเสียหาย
หรอกรู้ว่าเป็นแค่คนบางคนแต่เมื่อโดนมาแล้วเนี่ย
คือไม่รู้จะทำยังไงนอกจากแจ้งความหรือว่าเอาออกมาเตือนกัน
ก็เลยตัดสินใจเอามาเตือนกันเป็นรถคันสีเขียวเหลือง
แต่ไม่มีบัตรหน้ารถแท็กซี่ป้ายทะเบียนเนี่ยจำได้ก็คือเลข
ที่เขาบอกเอาไว้นะฮะเก้าเก้าหนึ่งเก้าแต่จำเลขตัวอักษรอักษรอะไรพวกนี้ไม่ได้
ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะบอกโอ้โหทำแบบนี้ไม่ถูกเลยนะ
คือยุคลูกค้ายิ่งน้อยอยู่ในช่วงนี้เนี่ยแล้วไม่กดมิเตอร์แล้วก็ไปเอาเปรียบเขา
เห็นว่าเขาเนี่ยไม่รู้ทางเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัด
อยู่กรุงเทพนะไปบอกเขาว่ารถตู้หมดต้องขึ้นแท็กซี่เท่านั้น
โอ้โหเราตั้งเจ็ดร้อยหกสิบคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะค่ะที่คุณภาคภูมิถามไป
บอกว่าเนี่ยผมขับอยู่เหมือนกันประมาณร้อยเจ็ดสิบบาท
บางคนก็บอกเนี่ยสองร้อย สามร้อย ไม่น่าจะเกินนี้นะคะ
มีคนให้ข้อมูลมาทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์
ซึ่งน้องคนนี้เขายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงไม่ได้โกหก

แล้วพี่แท็กซี่เผื่ออยากจะชี้แจงอะไรก็ยินดีนะคะยินดี